ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก็ซ้อมวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
เกมที่สองก็จะเจอกับเกาหลีเหนือนะครับ
วันนี้ก็ลงฝึกซ้อมเมื่อช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
เรื่องของตัวผู้เล่นกันหน่อยนะครับก็ขาดเพียงรัตนัยสองแสงจันทร์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ถูกส่งตัวกลับไปแล้ว
แต่ว่าได้ข่าวดีอยู่เหมือนกันก็คือนบพลพลคำกลับมาซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรกได้
ก็แยกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมก็หวังว่าจะฟิตกลับมาได้นะครับ ซึ่งทางด้านโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะผู้ช่วยผู้ฝึกสอนก็ตั้งเป้านะครับว่าจะเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อหวังเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแม้ว่าคู่แข่งจะ
เป็นทีมที่แข็งแกร่งก็ตามนั่นก็คือจะเจอกับ
เกาหลีเหนือนั่นเองนะครับ ก็พร้อมครับมีบาดเจ็บก็คือ นพพลแล้วก็เช็ค แล้วก็เพียวซึ่งซึ่งกลับ เราส่งกลับไปแล้วนะครับ วันนี้ต้องต้องมาอยู่กับสโม

ฉะนั้นเราต้องหวังที่จะชนะก่อนนะครับ
ถ้าเกิดเราชนะไม่ได้เราค่อยมาคิดถึงผลที่จะเสมอนะครับ

เพราะว่าเราก็มีตัวเจ็บสามคนเหมือนกันนะครับ

เขาน่าจะโลเดชั่นนักเตะได้
เพราะมันก็มีหลายคนเมื่อวานที่ยังไม่ได้ลงเล่นนะครับ
แล้วก็อย่างเราก็ไม่รู้ว่าคนที่ลงเล่นเมื่อวานเนี่ย

เงื่อนไขก็คือแค่เสมอเราก็เข้าชิงแล้วนะครับ
ก็อาจจะเป็นงานไม่ยากถ้าเกิดมองกัน
แต่ถ้าในแง่ของการแข่งขันจริง

เพราะว่าเขาก็ได้พักน้อยกว่าเรานะครับ
ดังนั้นเนี่ยก็มีนักเตะที่โดนใบแดงสองคนด้วย
ตัวเจ็บก็น่าจะเป็นประโยชนกับทีมไทยที่จะได้เปรียบนิดนึง

ไปดูโปรแกรมกันหน่อยนะครับวันพรุ่งนี้ครับ
ไทยเจอกับเกาหลีเหนือซึ่งในวันต่อมานะครับ
ก็จะไปดูในเกมรอบชิงอันดับสามและชิงชนะเลิศนะครับ